ถึงขนาดที่ว่าพระที่วัดนี้ต้องถลกจีวร
แล้วก็ไปช่วยน้ำท่วมแบบ นี้ฮะ อา
ดูครับไปกันที่รถแท็กเตอร์ขึ้นกันซ้อนกันไปแบบนี้ อาค่ะ
เอาบางจุดลงน้ำลุยน้ำแล้วดูครับว่าต้องช่วยกัน
ข้างบนก็มีเห็นไหมฮะนั่นนะครับคุณขวัญคุณ ผู้ชม โอ้โ ฮ
อันนี้นี่ช่วยแบกของแบกอะไรกัน
พระอาจารย์ประหลัดอาทรสายทองเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แดงครับ
ไปเลยพร้อมกันกับพระลูกวัดไปช่วยชาวบ้านครับ
เนื่องจากว่าอะไรน้ำท่วม
ขอไปที่ภาพรถแทรกเตอร์และมีนั่งอยู่บนด้านหลังคาของรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือต้องนั่งไปบนหลังคาในระหว่างนั้น
เพื่อต้องการที่จะบอกข่าวกระจายเสียงบอกเตือนชาวบ้านว่าให้ระวังนะคุณโยม
แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มีสวดให้พรด้วยเนี่ยฮะจังหวะแบบนี้นะครับ
ประหลัดอาธรณ์เจ้าอาวาสครับแล้วก็ลูกศิษย์
ในพื้นที่พนมสารคามแล้วก็สนามชัยเขตที่ฉะเชิงเทรา
ก็เป็นตัวแทนไปช่วยเหลือกันเอาข้าวสารอาหารแห้งไปครับ
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านหลังจากนั้นลงพื้นที่
ลุยไปช่วยเหลือเพราะว่าบางบ้านนี่ฮะเดินไปไม่ได้
รถขับไปไม่ถึงก็ต้องใช้เรือเข้าไปแบบนี้
เอาน้ำแพ็คให้เอาอาหารแห้งให้นะครับ
โอ้โหคือคุณพระช่วยจริงๆแล้วช่วยกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นครับ
ระหว่างทางเนี่ยพระประหลัดอาธรณ์ตะโกนบอกชาวคณะบอกว่า
ถูกปิงดูดเลือดด้วยฮะ โอ้โห คือแหมปิงมันดูดเลือดจนตัวเป่งเลยอะ อ้าว
แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคครับ
พักกันแป๊บหนึ่งเอาเคลียร์ปิงดึงออกได้เรียบร้อยทำผงทำแผลเสร็จ
ลุยกันต่อครับหลายตำบลเลยนะครับที่พระท่านเนี่ยไปช่วยเหลือ
แล้วถุงยางชีพที่ไปมอบให้กับชาวบ้าน
เชื่อไหมครับว่าเราจะเห็นภาพของชาวบ้านที่เขามีรอยยิ้ม
มีกำลังใจมีแรงที่จะสู้ต่อ
นี่ครับคือมารับน้ำรับอาหารแล้วกลับเข้าบ้านของตัวเองไปพร้อมกับกำลังใจ
เพราะว่ากว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ถูกน้ำท่วมคุณขวัญคุณผู้ชม
แม้ว่าจะมีหน่วยงานในพื้นที่ผู้นำชุมชน
ทยอยเอาของมาช่วยเอาของมาแจกแล้วก็ตาม
แต่ว่าบางทีเนี่ยแหมกองทัพมันเดินด้วยท้องใช่ไหมฮะ
แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วไงพอมีแรงช่วยเหลือจากพระจากวัดมาช่วยอีกเนี่ย
ชาวบ้านก็ยิ่งมีกำลังใจเป็นกำลังใจเพิ่มเติมให้กับทุกพื้นที่เลยนะครับ